พี่ใหญ่กับพี่เล็กแท็กซี่กับรถจักรยานยนต์
หน้ากันแต่ไม่มีใครยอมใคร
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นคลิปและมีวาถะแบบนี้ครับ

ไม่ได้ปาดแล้วมึงหักขวามาทำไม หักขวาตรงไหน ฮะ หักขวาตรงไหน หนูปาดหน้า
พี่ว่าตรงไหน ตรงไหน

แล้วซ้ายมาแล้วปาดหัวมาทำไม
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาชี้หน้ากูไม่ต้องมา
ชี้หน้ากู พี่ก็อย่าชี้หน้าจะเอายังไง ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันสิเพราะพี่ก็ปาดหนูก็ปาดโอเคไหม เอาโอเคหนูขอโทษพี่ เอาพี่ แล้วโอเคไหมล่ะ อ่า
ขอโทษสิ เออต่างคนต่างปาดกันมาถ้างั้นอะ
คนต่างก็ขอโทษมาสิก็ขอโทษแล้วไง

ถาเดียวคือขอโทษกันแล้วช่างมันไปเลย

จริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ลานจอดรถนะฮะ

ผู้ชายที่เสื้อสีเทาเขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่
ลงมาหาเรื่องอ้างว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์เห็นท่าทางจะไม่จบง่าย
ก็ต่างคนต่างมาก็ต่างขอโทษแล้วกัน
แล้วก็หนูขอโทษพี่ขอโทษมาสิอะไรอย่างนี้
นะฮะแต่ว่าทางโชเฟอร์แท็กซี่เขาไม่ยอมขอโทษ
ก็เดินกระฟัดกระเฟียดขึ้นรถออกไปแล้วก็ทำท่าเหมือนแบบ
เหมือนจะไม่ยอมเหมือนแบบท่าทางมีอารมณ์ใส่
นะฮะบอกว่าโอ้ยวินอยู่ตรงนี้แน่จริงก็ตามไปหาได้
อะไรประมาณนี้นะฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เหมือนคนที่เข้าไปด้วยนะ
เป็นคนถ่ายเอาไว้ให้นะบอกว่าพบนักเลงหนึ่งอัตรา
แน่นอนฮะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปก็ไม่รู้นะใครปาดใครแหละครับ
คุณผู้ชมแต่ที่แน่ตามกฎหมายของกรมขนส่ง
ถ้าขับแท็กซี่ใส่เสื้อแบบนี้ผิดไม่ได้
คุณต้องใส่เสื้อที่เป็นเสื้อเชิดสีฟ้า
โดนปรับได้นะอันนี้ผิดระเบียบเลยระบุชัดเจนตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งเลย
ของพรบจราจรคุณต้องใส่เสื้อที่เป็นเสื้อแบบเชิดมีคอปกนะฮะสีฟ้าหน่อย
กางเกงต้องเป็นขายาวไม่มีรวดลายรองเท้าแบบคลุมส้นรองเท้าผ้าใบรองเท้าแคชชัวอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้พี่แท็กซี่มีโทษปรับเต็มคือห้าร้อยบาท
สุดท้ายเหตุการณ์นี้จบลงแค่การโต้เถียงกันแล้วก็ไป
นะฮะอย่างที่ผมบอกคาถาอย่างหนึ่งคือช่างมันนะเออต่างคนต่างไปอะ
เวลาต่างคนต่างลงมามันจะมีอารมณ์แล้วกลัวจริงนะคะ